เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องเหตุการณ์ที่สยามพารากรนะครับ
ก็ผ่านไปแล้วแต่ว่าด้วยความสบายใจอืม
พุทธศาสนิกชนนะนะก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย
ทางห้างเขาก็นี่ครับนิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์
เพื่อสะดอกเคราะห์ครับคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ครับช่วงเช้านะครับห้างสยามภารกรนะครับ
ก็นิมนต์พระสงฆ์มาพรมน้ำมนต์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่ปัญหาอาวุธปืนที่มันหาง่ายเหลือเกิน
ที่เราแบบมองว่ามันเป็นปัญหาหนึ่งที่มันทำให้เกิดเหตุการณ์นี้นะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านเรียกมาเลยอธิบดีกรมการปกครองคุณอนิตสัมพันธรัตน์นะครับ
มาประชุมพิจารณาข้อกฎหมายกฎกระทรวงและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืน
รวมทั้งสิ่งที่เป็นอันตรายแก่คนที่ผมบอกเมื่อวาน
ที่ผมบอกเมื่อวานว่าคือจะเทียมอาวุธจะ
อย่างนั้นอย่างนี้จะคำกฎหมายจะยังไงก็ว่ากันไป
แต่ถ้ามันทำ คนตายอะ มันเป็นอาวุธหรือ เปล่านะครับซ้อม การ ซ้อมที่สนามเพื่ออะไร อย่างนี้เป็นต้น
ก็ต้องพิจารณาต้องตีความกันเพื่อพิจารณาว่าส่วนไหนเนี่ยต้องมีการควบคุม
โดยให้นโยบายเบื้องต้นประกาศเลยนะ ถ้าอนุทินเป็นมทหนึ่ง ครับ
ถ้าอนุทินเป็นมธหนึ่งจะไม่อนุญาตให้คนทั่วไปนะครับ
มีใบอนุญาตพกปืนครับ
ก็เป็นแนวทางที่เราก็ต้องให้ไปแต่ว่าการ ก็ได้ให้นโยบายไปแล้วว่าในยุคที่ผมเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ คงจะไม่มีการ อนุญาต นะครับให้ บุคคลธรรมดาทั่วไปสามัญชนทั่วไปไม่ได้ มีมีใบอนุญาตพกปืนไปไหนมาไหนได้ คุณผู้ชม
มีมาตรการระยะสั้นระยะยาวคนที่ใช้ปืนนะครับ
มีความจำเป็นด้วยอาชีพนะครับ
ด้วยอะไรก็ตามแต่ที่ใช้ปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ลองฟังหน่อยซิว่าไอ้มาตรการสั้นยาวเนี่ยนะครับ
ท่านเห็นด้วยไหมมีประโยชน์ไหมลองแนะนำมาหน่อยนะคนใช้ปืนนะ
หลังจากประชุมเสร็จนายอนุทินก็บอกว่ามีเอามาตรการระยะสั้นระยะยาวนะ

ให้นายทะเบียนอาวุธปืนทั่วประเทศงดออกใบอนุญาต
การให้สั่งนำเข้าหรือค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนทุกชนิด
ให้ผู้ครอบครองแบล็งกันบีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืน
ที่อาจจะดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้นะครับ
นำปืนไปบันทึกกับนายทะเบียนอาวุธปืนตามภูมิลำเนาหรือว่าตามทะเบียนบ้าน
อันนี้เนี่ย คือเมื่อวานมีมีมีผู้รู้ก็ ก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าโอ้ ครับ
ถ้าปืนเนี่ยปืนเนี่ยมันทำมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน
คือก่อนหน้านี้เขามองว่ามันเป็นของเล่นอะ แล้วแล้วมันไม่ได้มี มีบล็อกมีเลขมาเลยอะ อะใช่
มันจะลงทะเบียนกันยังไงไปคิดต่อไปคิดต่อนะครับ
แล้วก็ให้กรมศุลกากรตรวจสอบการนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยเฉพาะแบล็งกัน
และให้การกีฬาแห่งประเทศไทยจริงมันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วนะ
เข้มงวดผู้ที่เข้าใช้สนามยิงปืน
อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่บรรลุนิติภาวะคุณอย่าไปเข้า
ขอความรู้นิดนึงแฟนข่าวคนไหนเนี่ยเคยไปซ้อมยิงปืน
หรือไปสนามยิงปืนบอกหน่อยสิเขาตรวจบัตรไหม

ว่าเขาปล่อยให้เดินผ่านเข้ามาแล้วก็ไปเช่าเครื่องกระสุนปืนเลย

งดออกใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว
ส่วนโครงการสวัสดิการปืนสวัสดิการให้ซื้อได้คนละหนึ่งกระบอกห้ามโอนนะ
ที่เราเห็นบางทีไม่ได้โอนเอาไปขายเลย
แล้วก็ให้นายทะเบียนงดออกใบอนุญาตสั่งนำเข้าอาวุธปืนของร้านค้าอาวุธปืน
ขอให้ปิดเว็บไซต์เพจออนไลน์ที่ซื้อขายอาวุธปืนเถื่อน
และสิ่งเทียมอาวุธปืนดัดแปลง

ใช่ส่วนมาตรการระยะยาวนะครับ

กฎหมายที่ว่าก็คือพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุน
สิ่งเทียมอาวุธที่เมื่อวานดอมบอกไป

ผู้ขออนุญาตซื้ออาวุธปืนต้องมีเอกสารใบรับรองแพทย์
รับรองเรื่องสุขภาพจิตภาวะทางจิตใจ
และไม่ให้นิยามแบล็งกันบีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืน
ที่สามารถดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้ง่าย
เป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนเข้าใจป่ะ อ๋อ
คือจากเดิมอะไรที่เป็นสิ่งเทียมเนี่ย
ไม่ให้บรรยัติให้เป็นสิ่งเทียมแล้ว
คือที่ผมบอกถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือ
สิ่งเทียมอะไรต่างที่มันทำให้คนตายได้
ก็ทำให้มันเป็นอาวุธซะนะครับ
แล้วก็จะให้ต่ออายุใบอนุญาตทุกห้าหรือสิบปี
อันนี้เป็นมาตรการระยะสั้นระยะยาวที่
มธหนูหรือมธหนึ่ง
ท่านบอกออกมาเอาคนใช้ปืนว่าไงเอาดอมว่าไง
อันนี้คือเรื่องเร่งด่วนและเรื่องใหญ่

แล้วปีนี้ก็มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วด้วย

แต่ว่าแบล็งกันเนี่ยสามารถทำได้